เราจะครองแผ่นดิน โดยธรรม
เพื่อประโยชน์สุข แห่งมหาชนชาวสยาม
พ่อหลวงของชาติพระองค์ตรัสแท้จริงทุกคำ
ร่มโพร่มใสงดงาม
แผ่นดินธรรมคือแผ่นดินไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังอยู่ในช่วงที่ต้องให้กำลังใจกัน

หลายคนระลึกถึงในหลวงราชการที่เก้าอยู่มากมาย

เมื่อวานนี้เป็นวันที่เราคุยกันกับคุณเบสนะคะ
ซึ่งเป็นนักพูดแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจ
จากพระราชกรณียกิจของพระองค์มาตลอดยาวนานนะคะ
นะคะก็คือศิลปินอีกหนึ่งท่านนะคะ
ศิลปินต้องบอกว่าเป็นศิลปินพ่นไฟ
แต่คุณผู้ชมคงจะได้เห็นแล้วนะคะว่า
แรงบันดาลใจถูกขับออกมาอย่างชัดเจน
ไม่ว่าจะผ่านเสียงหรือแม้กระทั่งออกมาเป็นผลงาน
เราจะคุยเรื่องนี้กันกับความทรงจำ
ที่เขาคนนี้ก็ได้รับจากในหลวงราชการที่เก้า
เหมือนอย่างที่เราก็ได้รับกันมาตลอดนะคะ
คุณผ่านพบเฉลิมบัวทิพย์สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณแล้วก็บอกคุณผู้ชมก่อน
ว่าจริงแล้วก่อนที่เราจะได้นั่งกันตรงนี้เนี่ย
มีการเตรียมงานกันค่อนข้างกระชั้น
แล้วก็ใช้เวลากระชับมาก
คุณผ่านพบเนี่ยมาถึงกรุงเทพเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ได้รับการติดต่อปุ๊บเนี่ยนะคะ
เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือแล้วเดินทางยังไงคะ
เพราะตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้คิวซะแล้วด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะได้เห็นเสียงกระแอมหน่อยนะคะ
เพราะว่าไม่สบายอยู่อยู่แม่ห้องศร
คือจัดเตรียมหาอุปกรณ์ต่างยังไงคะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีอีกรอบคุณจอมขวัญ
แล้วก็กับสวัสดีผู้ชมทางบ้าน
ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่สบายมาก
ทั้งไอทั้งเจ็บทั้งป่วย
จบรายการนี้คงต้องเข้าโรงพยาบาล
แต่ว่าที่มาด้วยด้วยหัวใจเต็มๆเลยครับ ขอบ
ขอบคุณจริงค่ะและพระบรมศาธิสลักษณ์ที่เราเห็น
อันนี้คือภาพตอนที่เสร็จแล้ว
แล้วก็ตอนที่เมื่อสักครู่นี้ขับขานด้วยเสียงเพลง
ก็คือเพิ่งจะเสร็จเลยสำหรับศิลปะพ่นไฟ
คนจะคุ้นล่ะเพราะว่าจริงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
คุณผ่านพบก็สร้างศิลปะแบบนี้ผ่านรายการโทรทัศน์นะคะ

แต่จริงแล้วไม่ได้เพิ่งทำเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา
ทำมาก่อนหน้านั้นยาวกว่านี้ใช่ไหมคะ?
หลายรายการ แล้วก็บางทีก็ออกฉายบ้างไม่ได้ฉายบ้าง
ออกอากาศบ้างไม่ออกบ้างก็ บางทีขอไปทำเรื่องในหลวง
แต่เขาให้ออกทำอย่างอื่นเราก็ไปทำอย่างอื่น
เวลาเราพูดถึงศิลปะแบบนี้คือการพ่นไฟนะถูกแล้วใช่ไหมคะ
พระบรมศาธิสลักษณ์ ภาพนี้เนี่ย
ตั้งใจจะแสดงอะไรออกมาผ่านภาพนี้บ้างคะ

อยากประกาศ พระเกียรติของพระองค์ท่าน
ให้กระจรกระจายไปทั่วโลก ผ่านงานศิลปะชิ้นเดียวในโลก
ถ้าเราวาดด้วยสี

อะไรก็แล้วแต่อย่างอื่นนะวาดด้วยพู่กันวาดด้วยดินสอวาดด้วยปากกา

ผมเป็นคนวาดรูปไม่เก่ง

เราจะคิดทำอะไรก็แล้วแต่อย่าคิดให้เหมือนคนอื่น
เราต้องคิดให้แปลกให้แตกต่างให้มันมหัศจรรย์

คนทั่วไปใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที

ผมจะต้องทำให้ได้ภายในสองนาที

ก็ตอนมาก็เกือบจะมาไม่ถึง

ให้คนที่รักในหลวง

ได้มีความสุขร่วมกันได้ถ่ายรูปได้

คือตอนแรกเราเตรียมรถตู้คันนั้นไว้ รถตู้คันนั้น
แต่ว่ารถตู้เบรกแตกลงเขา

หยุดรถคันนั้นให้ได้ทั้งที่ไม่มีเบรก

แต่ยังไงมาแน่ไม่ยกเลิกทางไทยรัฐทีวีแน่
ก็ต้องมาแล้วก็มานั่งอยู่ที่นี่ครับ
ทีนี้ถ้าเราย้อนให้อธิบายหน่อยได้ไหมคะ
คือคนอาจจะเห็นในรายการโทรทัศน์

ถ้าคนไม่เข้าใจก็มีเสียงติเตียนได้เหมือนกัน

สำหรับการใช้วิธีการพ่นไฟ
มีคนเคยตำหนิผม

เอาไฟไปพ่นใส่รูปพระบรมสาธิสลักษณ์

เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อมั่นในในสิ่ง
ในความกตัญญูในสิ่งที่เราจะแสดงออก

ถ้าได้อ่านประวัติการแสดงศิลปะของคุณผ่านพบ

ภาพที่ทำขึ้นมาเนี่ย
เป็นพระบรมศาธิสลักษณ์เป็นส่วนใหญ่

พระบรมสาธิสลักษณ์ก่อนเป็นอันดับแรก
แต่ถ้าพูดคุยกันแล้วแล้วไม่สามารถถึงจะไปอย่างอื่น

คุณรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไหม

แต่ว่าขอรูปนี้สักรูปได้ไหมอะ อืม

ดิฉันจะจะบอกได้ไหมคะว่า
ผลงานทั้งหมด

ของในหลวงราชการที่เก้าทั้งหมดเลย
หรือมีใจอ่อนยอม

มีรูปในหลวงราชการที่ห้า

ก็ก็วาดถ้าถ้าสมมุติว่าเขาให้พื้นที่เราในการที่จะวาดวาดรูปนี้ก่อนเป็นรูปแรก
อืมมีที่มามีที่มาที่ไปและมีความผูกพันของแรงบันดาลใจนี้ด้วย
จริงเนี่ยดิฉันได้อ่าน ข้อมูลเกี่ยวกับคุณผ่านพบ
มีแรงบันดาลใจสั้นมาก คือเหมือนครอบครัวได้รับชีวิตใหม่

ผ่านน้ำพระทัยของในหลวงรัชกาลที่

แต่วันนี้ กลับบอกทางรายการเรานะคะว่าจริงมีรายละเอียดที่ก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงมากนัก

แต่ถึงเวลาแล้วที่จะเล่าให้ฟัง

แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
ในหลวงราชการที่เก้า ท่านทรงงานหนักมาก

ไม่ย่อท้อนั่งกับพื้นลุยน้ำ ทำทุกอย่างด้วยความยากลำบาก เราไม่ได้เสี้ยว เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเป็นเนี่ย
สิ่งที่ไม่ดีในชีวิตเราที่เราจะเปิดเผยมันก็ไม่มันก็มันเป็นแค่เพียงจุดเล็กๆ
แต่เป็นแรงบันดาลใจของทั้งชีวิตคุณผ่านพบ เลยตั้งแต่ นั้นมาถ้า เทียบกับ
ถ้ามันทำให้ผมก้าวมาถึงทุกวันนี้ได้ผมขอบคุณมัน
เรื่องราวเกิดขึ้นจากอะไรคะเพราะคนอาจจะรู้แค่ว่า
คุณผ่านพบเนี่ยมีครอบครัวที่ยากลำบาก
กว่าจะผ่านช่วงนั้นได้ กว่าจะได้รับโอกาสจากพระองค์ท่าน
แต่ความจริงแล้วชีวิตยากลำบากกว่าที่เคยเปิดเผย
ยากลำบากแบบ ข้นแค้นแสนสาหัส
แสนสาหัสขนาดที่ว่า ขนมของผมเนี่ยนะ
คือน้ำข้าวผสมน้ำอ้อย คุณจอมขวัญเคยเคยเห็นน้ำข้าวไหม
เวลาสมัยก่อนเขาหุงข้าวเขาจะ หุงข้าวแล้วมีไม้ขัดหม้อ
แล้วก็จะลินน้ำข้าวออกมา เราจะต้องเก็บอันนั้นไว้ ใช่
เพื่อเอามาผสมกับน้ำตาลอ้อย อันนั้นคือขนมในชีวิตของผมสมัยเด็กๆเพื่อกินเป็นขนม

แล้วจากนั้นชีวิตได้โอกาสใหม่เนี่ยตอนไหนคะ
ก็มันนานมาก พอพ่อเสียชีวิตยังเรียนหนังสือไม่จบเลย ค่ะ
นาทีที่พ่อพ่อตายเนี่ยบอกแม่ไม่ได้ บอกแม่ไม่ได้ พ่อตายแล้วเรารู้
บอกแม่แค่ว่าพ่อรถคว่ำแล้วก็ไปกันแม่ก็ไปรู้ที่โรงพยาบาล
หลังจากนั้นก็ลำบากไปอาศัยใต้ถุนบ้านเขาอยู่
ไปเช่าบ้านเขาเดือนละสองร้อยห้าสิบเองสองร้อยห้าสิบก็ไม่มีตังค์แล้วอะ

เข็นขายของกัน ขายตรงไหนก็ไม่ได้
ตรงนู้นก็ไล่ตรงนี้ก็ไล่ตรงนี้ก็ที่มีเจ้าของ
กว่าที่เราจะจะขายของกันได้นี่เลือดตาแทบกระเด็น

แต่นั่นยังไม่ใช่ถึงที่สุดยังไม่ใช่ความยากลำบากที่สุด

ที่สุดเนี่ยคือชีวิตผ่านอะไรคะ
ผ่าน ผ่านสถานที่ที่ คนดีๆไม่ควรเข้าไป ผ่านเรือนจำ

แล้วติดอยู่นานพอสมควร
ตัดสินสิบเอ็ดปีสิบเดือน ติดครึ่งนึง

เป็นความไม่เข้าใจของญาติผู้ใหญ่
จะให้เราแต่งงาน แต่ว่ายัง

เราอยากจะสร้างอนาคตสร้างชีวิตอยากเป็นนักธุรกิจ
กำลังคิดร่วมหุ้นกับเพื่อนทำงาน
แต่ว่าผู้ใหญ่อาจจะไม่เข้าใจในมุมมองของเรา

ก็มีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งก็บอกว่า
ถ้ามีเงินสักก้อนก็จบได้ทุกอย่าง

ผมไม่รู้หรอกจะไปหาแบบไหน พาเราไป เอาปืนไปจี้รถโดยสารเพื่อที่จะเอารถนั้นน่ะไปหาเงินต่อไปหาปล้น
บ้านนู้นบ้านนี้เอาตังค์ โอ้ยตายตายชีวิตนี้เราไม่เคยคิดที่จะทำแบบนั้นแล้ว อืม
เมื่อมันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเอาปืนไปจี้เจ้าของรถเพื่อเพื่อจะเอารถเข้าไปต่อ
ผมต้องจบเหตุการณ์นั้นด้วย ก้มกราบแทบเท้าของเจ้าของรถนั้น
แล้วก็ เอาปืนให้เขาอะ ไม่พอใจพวกผมยิงทิ้งเลย ผมขอโทษ
มันไม่ไม่ไม่ใช่สิ่งที่ผมจะต้องจะต้องมาทำขนาดนี้ไง ผมไม่รู้จริงๆ
เรื่องก็น่าจะจบนะคะในเมื่อเราไม่ได้อยากทำแล้วเราก็ ขอโทษคนที่
ไฟให้แล้ว จะขับรถมาส่งที่บ้าน
รถไปจอดเทียบกับรถตำรวจพอดีเลย ตำรวจจะเข้าไปทานอาหารกันฝั่งตรงข้าม
ลูกพี่ลูกน้องกันที่เป็นคนพาไปโยนปืนลงใต้ท้องรถระเบิด
ปืนลั่น ตอนนั้นก็
กระเด็นกระดอนขึ้นรถกันหมดอะ แล้วเข้าไปอยู่เรือนจำแม่ก็มานั่งสุดร้องไห้ ค่ะ
ทำให้แม่เสียน้ำตาเป็นเป็นครั้งแรกเป็นบาปอันมหาศาลมาก
ถูกตัดสินจำคุกทั้งหมด
สารตัดสินว่าคุณทำผิด
แต่ว่าคุณกลับใจ

ทั้งรับสารภาพทั้งทั้งศาลก็เห็นใจนะว่า
เราเรากลับตัวกลับใจได้ในเหตุการณ์
ขอโทษขอโพยกันเขาก็เล่ากันไปอย่างนั้น

คุณได้กระทำความผิดสำเร็จลุล่วงลงแล้ว
ศาลเลยตัดสินว่าต้องจำคุกเท่าไหร่คะ

ปีสิบเดือนตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ?
ประมาณสิบสิบแปดสิบเก้า โอ้
คุณผ่านพบเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ของคุณพ่อคุณแม่
ครับ

ในเหตุการณ์มีคุณผ่านพบมีลูกพี่ลูกน้อง
แล้วก็มีน้องคนกลางอีกคนนึงติดรถไปด้วยไม่รู้เรื่องเขา
แสดงว่าคุณแม่เนี่ยจะต้องเสียลูกเข้าไปอยู่ในเรือนจำสองคน
หนึ่งในนั้นคือคนโตคือคุณผ่านพบ

จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นตอนไหนคือเราไปทำอะไรในเรือนจำถึงเกิดจุดเปลี่ยน
หรือแม้กระทั่งไปพบพระองค์ได้ยังไงคือเชื่อมต่อกันยังไงคะ
ในเรือนจำเหมือนสำนักตักกศิลานะมันมีความรู้ ให้เราร่ำเรียนเยอะแยะหมดเลย
ผมเรียนทุกอย่าง ที่เขาสอนงานศิลปะต่าง
เราทำเป็นหมดทุกอย่าง ค่ะ รวมถึงพ่นไฟนี้ด้วยเหรอ พ่นไฟนี้ไม่ได้เอามาต่อยอดทีหลัง
เฟอร์นิเจอร์งานกลึงงานแกะงานปั้นงานวาดงานอะไรก็แล้วแต่เขาสอนหมด
แล้วแต่ใครจะจะเอา ชีวิตในเรือนจำได้ความรู้ล่ะ บอกตรงๆว่าก็คือได้ความรู้ ได้ความรู้ ครับ
แล้วเราก็เห็น คนที่มีคดีใหญ่ๆคดีประหารชีวิตตลอดชีวิตเขาเขียนฎีกาถึงในหลวงอ่า
เพื่อขอพระราชทานอภัยโทษ เขาเขียนกัน เรา เขาเขียนได้เราก็เขียนได้เราก็มีมือนี่
เราก็เขียนได้ ตอนที่ตั้งใจจะเขียนฎีกาเนี่ย

ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองประมาณ ครับครับ ครับแปลว่าก็เพิ่งเข้าไปไม่กี่ปี หลังจากที่ถูกตัดสินใช่ไหมคะ

เขียนเองด้วยความรู้แค่เท่าที่มี คือสิบสี่หน้ากระดาษเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกอะไรคำราชาศัพท์ทั้งหมด

หน้ากระดาษ ใจความสำคัญของ การถวายดีกาคืออะไรคะ?
ขอให้ลูกพี่ลูกน้องผู้พี่เนี่ยกับน้องชายออกไป

ขออยู่ในนี้คนเดียวแล้วให้สองคนนั้นไปช่วยแม่ทำมาหากิน

ถ้าเราจะขออะไรใครร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นการขอที่มากเกินไป
เราต้องรู้จักขอให้พอเหมาะพอควรกับกับฐานะของเรา

นั่นคือใจความสำคัญใน สิบสี่ หน้ากระดาษ

แล้วยังไงต่อคะสิบสี่หน้านั้น ถึงพระหัตถ์ พระองค์ได้ยังไงเขียนเสร็จแล้ว
เขียนเสร็จแล้วจะส่งยังไงอะ

ส่งตู้ไปรษณีย์แล้วมันจะไปอยู่สู่ที่ไหนก็ไม่รู้
พอดีช่วงนั้นมีสมเด็จพระเทพ ท่านเสด็จมาเปิดห้องสมุดเมืองจันทบุรี

งั้นเราฝากจดหมายแม่ให้เอาไปถวายสมเด็จพระเทพดีกว่าไหม
แม่มาเยี่ยมก็เลยเอาจดหมายให้แม่ เอาไปส่งให้สมเด็จพระเทพ

แม่อ่านหนังสือไม่ออกแม่ไม่ได้เรียนหนังสือแม่เป็นแม่ค้าข้างถนน
แล้วแม่จะเอาไปส่งอย่างไร
ถ้าสมมุติว่าแม่เนี่ยใช้ให้ผมเอาไปส่งอย่างนั้นบ้างผมจะทำได้ไหม

เพราะว่าคุณผ่านพบอยู่ที่จันทบุรี
แล้วในวาระนั้นคือสมเด็จพระเทพเสด็จที่จันทบุรี ครับ
แต่แม่น่ะไม่รู้เรื่องรู้ราวแน่ว่าจะใช้ขั้นตอนแบบไหน

แล้วกะว่ารอรับเสด็จถ้ามาแล้วก็ยื่นให้

แม่จะต้องเดินล้ำเส้นออกไปอะ

ถูกนายทหารกันไว้เขาโวยวายกันใหญ่เลยว่าห้ามเข้าห้ามเข้า แม่ถามว่าทำไมแม่เข้า
แม่ก็ก้มลงหยิบรองเท้าแตะแล้วก็โยนลงไป
ไม่มีรองเท้าแตะแล้วเข้าได้ไหมอะ

ชื่นชมอะชื่นชมคือแก
แล้วได้ทุนเก้าถวายไหมคะ?
สมเด็จพระเทพหันมาเห็นพอดีอะไรกันเหรอ

แล้วก็เรียกแม่เข้าไปคุยในพระพา
คือหยุดพระราชดำเนินหยุดก่อน

ถามเหตุมันเป็นไปมายังไงอะไร
ก็ได้นำหนังสือนั้นถวายท่านแล้วก็

ในหลวงหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ

อะไรที่ทำให้เราแน่ใจว่า
สิบสี่หน้ากระดาษถึงพระหัตถ์ของพระองค์คะ

จดหมายกลับมาผมไม่รู้จะเรียกอะไรนะ อะไรอะพระบรมราชโองการหรืออะไรผมไม่เข้าใจว่าเขาเรียกว่า

ให้เขียนจดหมายแบบนี้อีกฉบับหนึ่งส่งตามขั้นตอนให้ถูกต้อง

ไม่ถูกต้องตามหลักราชการ
ถ้าเรียนขออนุญาตย่อขั้นตอนนะคะ

หนังสือของเราถึงพระองค์ท่านจริงเหรอ?

เราจะจะได้เห็นสิ่งที่มหัศจรรย์เหรอ
รถสีครีมรถอะไรไม่รู้รถคัน

แล้วมีคนไปไปดูครอบครัว

ไหมอะไรไหมไปดูไปถามแม่ไปถามอะไร

งหาปีสามห้า ก็ได้ออกมาหมดเลย

ราชทานอภัยโทษทั้งหมด ก็ได้ออกมาแล้วก็ออกมาบวช เป็นพระ
แล้วก็ปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน ประมาณปีหนึ่ง
แล้วก็ใช้วิชาความรู้ในการทำงานศิลปะเนี่ย
ตำหนักปางตองของของท่านที่แม่ฮ่องสอนผมเป็นคนแกะป้ายเอง
งานศิลปาชีพงานอะไรต่างๆที่แม่ฮ่องสอนท่านเสด็จไปผมก็
ตั้งแต่แวบแรกที่ก้าวออกจากเรือนจำเนี่ยนะคะ
นั่นคือความตั้งใจที่ทำมาตลอดจนถึงวันนี้ที่เราคุยกันใช่ไหม
ที่เพราะทำไมเวลาที่คนบอกว่าต้องการศิลปะพ่นไฟ
คุณผ่านพบถึงขอว่า ขอเป็นพระบรมศาสติสลักษณ์
ครับ ทุกสถานที่ขอวาดรูปนี้ก่อนแล้วคุณจะให้ผมวาดรูปอะไรก็ได้
ความตั้งใจจริงที่อยู่ในใจตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวออกมา
ตั้งใจว่าชีวิตนี้จะทำอะไรคะ
ทำดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ไม่ทำงาน ผมไม่ไปสมัครงาน
ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ดิ้นรนต่อสู้ชีวิตด้วยตัวเองเข้ากรุงเทพ
ไม่มี ทุน ไม่มีอะไรเลยนอนนอนอยู่
คุณเคยเห็นคนนอนอยู่ตาม หน้าหน้าเหมือนคนบ้าคนคนคนสกปรกนอนอยู่ตาม ฟุตบาทไหม?อืม
ผมนอนอยู่อย่างนั้นหลายวัน ไม่รู้จะไปไหนเงินไม่มี
จะทำอะไรกินก็ไม่มีเข้าห้องน้ำยังไม่ได้เลยในกรุงเทพ
ต้องเสียตังค์อะ ลำบากมาก
หลังจากที่ตั้งใจว่าจะทำความดีถวายในหลวงราชการที่เก้าแล้วเนี่ยนะคะ
อะไรคือแรงบันดาลใจให้ฮึดกลับมาแล้วเป็นคุณผ่านพบที่เรานั่งคุยกันถึงวันนี้
อะไรคือคำสอนอะไรคือภาพที่เราจำอะไรคือแรงผลักคะ
ผมถูกสอนให้รักในหลวงมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว จากปู่ย่าตายายพ่อแม่
ซึ่งผมไม่รู้เหตุผล ผมรู้แต่ว่าตื่นเช้าขึ้นมาเราก็เห็นแล้ว
ปฏิทิน เห็นแล้ว มีแต่ในหลวงทั้งนั้นเลย
แล้วในรายการทีวีก็ ในหลวงลุยน้ำในหลวงช่วยเหลือ
ในหลวงนะช่วยเหลือประชาชนบนเขาบนดอย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ธุรกันดารเดินไป ผมเห็นภาพนั้นมาตลอด
แล้วแล้วเราอะ เราจะทำอะไรบ้าง
แค่นั้นเอง จำได้ไหมคะว่าภาพนี้เป็นภาพที่เท่าไหร่
ที่เราใช้ศิลปะพ่นไฟ จำไม่ได้ ไม่เคยขายด้วย
มีคนขอซื้อมีคนขอประมูลมีคนอยากได้มาก
ผมไม่เคยคุยเรื่องราคากับใคร คุณผ่านพบ
ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ที่ฉันคงต้องถามถึงนะคะ
เพราะว่า ในแง่ของความทรงจำวันที่ เราเริ่มจะ ได้รับรู้ข่าวกันมานะคะ

วินาทีที่ได้ทราบข่าวอย่างเป็นทางการ คุณผ่านพบทำอะไรอยู่คะ
เดินโทรศัพท์ถามทุกคนแล้วก็รอรับโทรศัพท์ว่า
พระอาการของพระองค์เป็นอย่างไรบ้างผมไม่มีทีวีดู
ผมอยู่ที่วัดปางหมูที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนผมไปอยู่วัดเพื่อ รอ วาดพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระองค์ท่านใหญ่ที่สุดในโลก

ผมกำลังเตรียมงานแล้วก็หาผ้าป่าหาคนมาช่วยเพื่อที่จะวาด วันที่ห้าธันวานี้ ให้ได้
ซึ่งผมกำลังดำเนินการอยู่แล้วเกิดเหตุนี้ขึ้นพอดีผม
ก็ถือโทรศัพท์เพื่อที่จะรอใครโทรมาแล้วก็บอกว่าข่าวไหนเป็นเรื่องจริง
ซึ่งเราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าอะไรเป็นจริงหรือไม่จริงเพราะเราไม่มีทีวีดูอยู่บนเขา
หลังจากที่ได้ทราบว่าข่าวอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว ตามที่เราวิตกกังวลกัน ตอนนั้นแวบแรกคิดอะไรคะ

ความเสียดายความสูญเสียสิ่งที่ใหญ่ที่สุดเหมือนกับตอนที่เราเสียพ่อเรา
พ่อเราลดความตายแล้วเราไม่มีอะไรเหลือเลย ตอนนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือเป็นพ่อของแผ่นดินน่ะ
แล้วท่านเป็นร่มโพร่มไซแล้วทุกวันนี้พูดได้ว่าผมทำมาหากินกับ กับสิ่งนี้ก็ได้
ผมไปงานต่างๆ ไปรายการทีวีไปที่ไหน ผมก็ได้เงิน
เพราะฉะนั้นผมมีอยู่มีกิน ก็เพราะพระองค์ท่าน
ต่างจากคนอื่น ผมมีข้าวกิน มีเงินใช้ทำอะไรก็แล้วแต่ขับรถ
ผมมีเงินมาก็ก็จาก การทำงาน เพื่อพระองค์ท่าน

ยังเหมือนเดิมหลังจากที่ ก้าวออกจากเรือนจำในวินาทีนั้นไหมคะ?
นับจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ทั่วประเทศไทย
ตลาดนัด ถนนคนเดิน ไม่ต้องมีคนเชิญ
ผมจะไปวาดรูปให้ให้ทุกคนดูตามสถานที่ต่าง
เพื่อที่จะบอกเขาว่าวันที่สิบสามตุลาปีหน้านะ
ผมจะวาดพระบรมศาสติสลักษณ์ให้ยิ่งใหญ่ที่สุดบนยอดดอย
เพื่อผมเลือกที่แม่ฮ่องสอนเพราะเหตุว่ามันเป็นมุมของประเทศไทย
มุมของประเทศไทยตรงนั้นเนี่ยเมื่อพระองค์ท่านหันมาสู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้
ที่อ่าวไทยเหมือนกับท่านมองดูประชาชนทั้งประเทศ
ท่านจะต้องปกป้องคุ้มครองแล้วก็ทำให้ประชาชนของท่านมีความสุข ครับ
ช่วงสุดท้ายค่ะคุณผ่านภพ ถ้า ความตั้งใจหรือแม้แต่เสียงของคุณผ่านภพตอนนี้
ถ้ายังถึง พระเนตรพระกันของในหลวงรัชกาลที่เก้า อยากจะสื่อสารว่าอะไรคะ?

ไม่มีเนื้อ ไม่มีดนตรี จะคิดคิดไปเดี๋ยวนี้แหละแล้วจะร้องจบไหมมันจะเป็นเพลงไหมไม่รู้ สักนาทีหนึ่งอาจจะไม่ถึง

พ่อมีวิชา เรียกฝน
พ่อมีเวทมนต์

เด่นด้วยบุญญาค่าบาทภูมิใจ
พระบาทสมเด็จ
พระภูมิพล มหาราช
พ่อหลวงของชาติ

ถวายพระพรชัย
ขอน้อม ส่งองค์ ในหลวง สู่สวรรคาลัย
ผ่านพบ เอาความตั้งใจ
ทั้งหัวใจ ถวาย พระพร
วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณคุณผ่านพบจริงนะคะ
ถึงแม้ว่าจะทั้งไม่สบายหนักมากแล้วก็เกือบประสบอุบัติเหตุ
แต่ว่า ได้ทำอย่างที่เราอยากจะสื่อสารร่วมกัน
แล้วคิดว่าเราก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของความตั้งใจร่วมกันด้วย

ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะเรายังคงอยู่ในช่วงเวลาที่สูญเสียร่วมกัน

แต่ว่าในความทรงจำยังคงมีรอยยิ้ม
ยังคงมีการระลึกถึงที่ทำให้เราเดินต่อไปได้

โปรดติดตามตอนต่อไป